ในส่วนของนางสาวสะสิทรวิรเทพสุพรนะครับ
ถูกออกหมายจับในฐานะหุ้นส่วนและผู้ขอใบอนุญาตเปิดสถานบริการ
ในความผิด สิบสาม ข้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมวันอังคารที่ผ่านมา
ถูกจับแล้วก็ถูกขังเดี่ยวในสนวังทองหลาง
เมื่อวานในช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะครับทางตำรวจสนวังทองหลาง
ก็คุมตัวนางสาวสะสิทรวิรเทพสุพร ไปฝากขังต่อศาล
ไปฝากขังต่อสารอาญาผลัดแรกโดยนางสาวเซซิธรเนี่ยก็
ใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวสีเทาคลุมศีรษะเพื่อปกปิดใบหน้า
ในสภาพอิดโรยมีญาติชายหญิงสองคนติดตามไปที่ศาลทันทีนะครับ
หลังเสร็จสิ้นขั้นตอนการส่งผู้ต้องหาฝากขัง
ของนางสาวสสิทรยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์
เป็นเงินสดถึงสามล้านบาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่ว่าสารพิเคราะห์สภาพแห่งข้อหาและลักษณะความผิด
ตามคำร้องฝากขังประกอบกับทางพนักงานสอบสวน
เป็นผู้ร้องคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราว
เพราะเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เนื่องจากเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของกิจการ

ดังนั้นศาลจึงเห็นควรให้พนักงานสอบสวน

ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
และหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงนำตัวนางสาวศศิธรไปควบคุมตัวที่ทันทสถานหญิงกลางตามขั้นตอนต่อไป
ส่วนเรื่องของการตรวจเด็กสาว ตรวจเด็กสาว ตรวจมวลกระดูกนะครับ
ว่ามีที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีกี่คน
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนคดีอาญา ห้า ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเปิดเผยนะครับ
ว่าขณะนี้ ก็รู้แล้วว่าจากการตรวจหามวลกระดูกพบเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเพิ่มอีก แปด ราย
รวมแล้วขณะนี้พบเด็กหญิงที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรวมทั้งสิ้น สิบสี่ คน นะครับ คือ เพิ่มขึ้นมาเรื่อย

ส่วนเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลบชนเขามีการประชุมกันนะคุณนะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตรนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานประชุม
ผลตำรวจโทชัยวัดเกรดวรชัยผู้ช่วยพบตร.
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ร่วมประชุมกัน เพราะว่าในใบสวยนะ ก็มีชื่อของตำรวจนครบาลด้วย

ดังนั้นนครบาลตอนนี้โอ้โหนอกจากจะสอบเครียดเพราะว่าสนวังทองหลางที่เป็นผู้สอบคดีนี้ก็อยู่ในส่วนของนครบาลนะครับ
ไหนจะยังต้องมาสอบว่าบัญชีสวยมีตำรวจนครบานไปเกี่ยวข้องอีกนะครับ
เมื่อวานนี้มีการประชุมกันมอบนโยบายปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามร่วมกับนายตำรวจระดับผู้บังคับการรองผู้บังคับการและผู้กำกับในสังกัดบชน.
โดยในที่ประชุมสั่งให้ทุกพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการประเภทอาบอบนวดที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะ
ฝ่าฝืนเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ
และในการประชุมมีคนเสียงดังขึ้นมาทันที
ก็คือพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กำชับเสียงดังลั่นห้องประชุมบอกว่า
หากท้องที่ใดในนครบาลปล่อยประละเลย
นี่เป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ตำรวจ

ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
จะย้ายผู้กำกับพื้นที่ให้ดู

ไม่ว่าจะเป็นเด็กในคาถาของใครเพียง
นี่คือเสียงสั่งการของผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ